อีกแล้ว กู้ภัยตีกัน ค่ะ

แย่งคนเจ็บเห็นมาหลายครั้งหลายเหตุการณ์แล้ว
และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไปดูคลิปค่ะ
เอาลงเลย มาไปเจอแน่ดิ

เอาใครมึงเจอกูอะมาดิ

โปรโลเฟนน้ำมันลูกเป็น
มาดิ มาดิ
โอ้โห ดูสิ เป็นไงคะ

แล้วสิ่งที่เขาพูดมานี่คือชัดเจนอะจะเอา ตัวคนเจ็บต้องบอกว่าคนเจ็บอยู่บนรถแล้วนะแล้วคือเปิดท้ายเพื่อที่จะเอาคนเจ็บลงเอาอีกฝ่ายนึงก็เอาลงเป็นหรือเปล่าจริงๆเรื่องแบบนี้เรื่องความเป็นความตายมันไม่น่าที่จะต้องมาแย่งคน เจ็บ กันไง ค่ะ อยู่บนรถแล้ว ใช่ เพราะว่าเคยบอกไม่ใช่หรอว่าทุกวินาทีของคนเจ็บคนป่วย

แน่ใจว่าเขาน่าจะเป็นคนละกลุ่มหน่วยงานหรือเปล่า อ่าแล้วคนในรถเนี่ยคุณคุณากรเล่านะอันนี้คือคุณคุณากรเขาเล่าว่าในนั้นเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อนายหนึ่งลงมาเสร็จแล้วมากระโดดถีบเขา มาชกต่อยคนในทีมเอาคนเจ็บบอกว่าเนี่ยให้เอาคนเจ็บมาขึ้นรถเขาสุดท้ายมีปากเสียงจนเพื่อนเนี่ยต้องแยกกันไปทีนี้กลุ่มของนาอ้อ ค่ะ ยหนึ่งค่ะที่เป็นคู่กร

ผู้บาดเจ็บให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายมาเกิดเรื่องแบบนี้ส่วนในหนึ่งคู่กรณีล่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าชอบมีปัญหากับอาสาสมัครอันนี้ฝั่งคุณคุณากรพูดนะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวถามตรงเลยค่ะ
แล้วพี่พี่ไปแย่งคนเจ็บกันใช่ไหม

เจ้าตัวตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ

เขาก็เข้าไปทำร้ายพี่คนนี้

เสร็จแล้วชกชกต่อยกันรอบแรกเสร็จแล้วปุ๊บ

และเขาก็บอกผมว่าให้เอาคนเจ็บลงจากรถ
ถ้าเอาคนเจ็บไปมึงมีปัญหากูแน่

ไม่ได้แย่งครับยืนยันว่าไม่ได้แย่งครับ
เพราะว่าเขตพื้นที่สอนอทองหล่อพวกผม วิ่งอยู่แล้ว เอาแล้วเรา
ทีนี้ค่ะก็ต้องพูดคุยกันนี่แหละค่ะ
ถามหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดทองหล่อ
ก็คือฝั่งทางคุณธนากรนี่แหละถูกไหม

ไปคุยกับทางหัวหน้าคือคุณจิรวัตรบันเจิดวัฒนกุล
ค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยสมัครเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิป่อเต็กตึง
และที่ผ่านมาก็เข้ารับการฝึกอบรมการช่วยเหลือคนเจ็บ

แล้วก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วพื้นที่ดูแลรับผิดชอบของพี่

บอกว่าผมดูสอนอทองหล่อแล้วก็ดูถนนเส้นพระราม
ทีนี้เอาจริงนะในทีมผมทั้งหมดมีสักประมาณเจ็ดสิบคน
ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แย่งกันช่วยเหลือ
มีปัญหาทำร้ายกันเนี่ยเอางี้ละกัน
เพื่อความปลอดภัยของลูกน้องผมประมาณเจ็ดสิบกว่าคน
ผมคงต้องให้ลูกน้องทั้งหมดเนี่ยนะหยุดหยุดชั่วคราวก่อน

แล้วเขาบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาแจ้งทางต้นสังกัดให้ทราบแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขว่าการแบ่งพื้นที่ที่ชัดเจน
ทับซ้อนของพื้นที่จะจัดการยังไง
แล้วเขาบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าอนาคตถ้ามีความพร้อม
ผมจะแยกออกมาเลยแล้วจะตั้งมูลนิธิเอง
แต่การหยุดวิ่งชั่วคราวนี้คุณนัทธนันคุณผู้ชม
แล้วถ้าสมมุติเกิดอุบัติเหตุอะใช่
ระหว่างนี้จะยังไงจะมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัย

ทีนี้แหมพอมันมีคลิปอย่างนี้
เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์
แน่นอนว่าชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งข้อสังเกต
เขาก็มีสิทธิ์จะตั้งข้อสงสัยค่ะคุณอริยา
ว่านี่ตีกันบ่อยขนาดนี้มันแย่งเคสคนเจ็บแน่
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปได้ทราบข้อมูลมานะคะส่วนหนึ่งค่ะ
ยังไงถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นกู้ภัย
หรือใครที่มีข้อมูลก็ส่งเข้ามาเพิ่มเติมบอกเราได้นะ
อันนี้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราได้มาว่า
การนำส่งคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลเอกชนเฉพาะเคสอุบัติเหตุเนี่ย
จะสามีจะสามารถเบิกค่านำส่งได้จากพรบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าเกิดว่าไปนำส่งที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ย
จะเบิกส่วนนี้ไม่ได้ในทุกกรณี
ส่วนประเด็นที่สังคมสงสัย
อาสากู้ภัยกับเจ้าหน้าที่มีความแตกต่างกันอย่างไร
จากข้อมูลของเราค่ะเราทราบมาแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ส่งข้อความมาพูดคุยแล้วก็บอกเรานะ
ถึงข้อมูลว่าเขาบอกว่าอาสาจะไม่มีเงินเดือนนะ
แต่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเนี่ยจะมีเงินเดือนซึ่งขึ้นอยู่กับอายุงานด้วย
แต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ก็ต้องรอให้กู้ภัยออกมาชี้แจงก่อนนะคะ
ว่าสรุปแล้วไอ้ชนวนการเกิดเหตุทะเลาะวิวาท

มันเป็นผลประโยชน์เรื่องรายได้หรือเปล่า
อันเป็นคำถามสงสัยที่ชาวเน็ตเขาตั้งทงเอาไว้
ใช่เอาจริงพอสังคมดูข่าวนี้มันก็กลายมาเป็นข้อสงสัยไง
เพราะว่าหลายครั้งเราก็จะได้ยินข่าวประมาณนี้มาตลอดเลย
เราก็อยากทราบข้อได้จริงในเรื่องนี้เหมือนกัน
มันมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคุณนัทธนัน
รณีที่หัวหน้าคุณจิรวัตรเขา

ใช่เขาบอกว่าเขาจะแยกมาทำมูลนิธิเอง
อันนี้ในทางปฏิบัติจริงมันทำได้ไหม

ก็เลยโทรไปสอบถามศูนย์เอราวันหน่อย
เขาบอกอย่างนี้นะบอกจริงมันทำไม่ได้นะ

เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการผ่านการฝึกอบรม
มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
แล้วตอนนี้จริงมันมีแค่แปดมูลนิธิเท่านั้นนะคะ
ที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และเป็นรถกู้ชีพที่พร้อมช่วยเหลือ
ก็จะมีปอติ๊กตึงร่วมกับตันยู
สยามร่วมใจร่มไซมินบุรี

แล้วก็มีราชพฤกษ์หนองจอกเท่านั้นค่ะ
องค์กรจะต้องมีการประชุมร่วมกับศูนย์เอราวันทุกเดือน

ถึงเรื่องตัวเลขผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
และทุกปีเขาจะมีการประเมินความพร้อมสภาพรถ

ใช่ค่ะแต่เนี่ยดูความคิดเห็นคุณผู้ชมนะ เป็นยังไง
เข้ามาเขาบอกว่าเอาจริงนะคือถ้าเกิดว่าเห็นคนเจ็บเนี่ยมีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือแล้วเนี่ย คนที่มาทีหลังฝ่ายที่มาทีหลังเอาทำไมถึงไม่ปล่อยไปล่ะ ค่ะ
ขั้นถึงขั้นเปิดท้ายรถเพื่อที่จะเอาตัวคนเจ็บมา เอออัน้ นี้เราก็ เราก็ต้องรอการชี้แจงด้วยนะเรื่อง นี้ ค่ะคุณผู้ชม โอ ก็จริงก็จริง อืม ค่ะ อืม